เป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้างคะชาวบลิ้งแฟนคลับของน้องลิซ่าแบล็คพิงนะคะ
คือน้องลิซ่าเดินทางกลับมาเมืองไทยในรอบสามปี ครับ
กลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิคนก็แชร์ภาพกันเยอะเลย
เทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ Welcome home ลิลิ แฮชแท็กมีนาแล้วมีลิซ่าด้วย
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของไทยนะคะเนี่ยค่ะ

ใช่ค่ะคนก็แชร์ภาพน้องลิซ่าแบล็คพิ้งคือน้องเนี่ย
โพสต์รูปท้องฟ้าลงในไอจีสตอรี่ของตัวเอง
แล้วก็ปักหมุดประเทศไทยนะคะภาพนี้ค่ะ
นี่คือกลับมาเยี่ยมบ้านเลยใช่ไหม
กลับมาฉลองวันเกิดด้วยอายุยี่สิบห้าปีวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ค่ะคือน้องไปงานที่อิตาลีใช่ไหมคะ
แล้วก็มาฝรั่งเศสแล้วก็มาเมืองไทยเลยคือแยกกับทีมงานทีมงานก็กลับเกาหลีใต้ไป
ลำลองน่ารักใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัยมิดชิด
ผมนี่อยากเป็นเจ้าหน้าที่ตมเหลือเกิน

จริงได้อยู่ได้เจอใกล้มากเนอะ

โอ้โหนี่ครับ นี่ค่ะน้องลิซ่าก็โบกมือให้แฟนๆนะคะ
เพราะว่าแฟนมารอรับกันเยอะ ครับ
นี่ระหว่างรอรับกระเป๋าน้องก็ทำหน้าตกใจเหมือนกัน
เพราะว่ามีป้ายโฆษณาของน้องเยอะเลย

ไปไหนก็เจอแต่ลิซ่าแหละประเทศไทยใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะแล้วก็แหมมีภาพตอนที่เดินโบกไม้โบกมือในสนามบินใช่ไหมฮะ
ที่คนที่แฟนคลับเขาดูจากด้านบนลงมาใช่ไหม อ่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าน้องลิซ่ากลับเมืองไทยนะครับ ค่ะ
ในรอบสามปีเราไปดูบรรยากาศที่บุรีรำบ้านเกิดหน่อยนะฮะ
ลูกชิ้นยืนกินนี่โด่งดังเลยนะฮะเพราะมีอยู่ช่วงนึงน้องลิซ่าบอกคิดถึงบ้านเหลือเกิน
คิดถึงลูกชิ้นยืนกินคนซื้อกันเยอะแยะนี่แม่ค้าลูกชิ้นยืนกินนี่นะฮะ
ที่บุรีรำบอกว่าดีใจมากที่น้องลิซ่าเนี่ยกลับบ้านนะกลับมาเมืองไทยนะครับ
แล้วตั้งใจว่าอยากให้น้องลิซ่าแวะมาชิมลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรำ
ที่กินตั้งแต่เด็กเดี๋ยวจะเลี้ยงฟรีแบบจัดเต็มหนึ่งวันเลย
วันนี้ก็ทราบข่าวนะคะว่าน้องกลับเมืองไทยแล้วก็ถึงเมืองไทยแล้วค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ก็อยากจะฝากขอบคุณน้องจริงเลยนะคะจากใจจริงเลยนะคะว่าขอบคุณน้องมากเลยค่ะ
ที่ไม่ลืมลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ ทำให้ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ของเราเป็นที่รู้จักทั่วโลกค่ะ
อยากขอบคุณจริงๆค่ะถ้าน้องอะมีโอกาสได้มายืนกินที่บุรีรัมย์นะคะ
พี่ก็จะทำกรอบๆที่น้องอยากกินให้เลยค่ะ แล้วก็ จัดชุดพิเศษค่ะ จัดชุดพิเศษให้เลย
ถ้าแฟนคลับมาพี่ก็จะเลี้ยงด้วยค่ะหนึ่งวัน เต็มเต็มค่ะฟรีค่ะ
น้องลิซ่าวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะฮะ หลังจากไม่ได้กลับประเทศไทยมาหลายปี
สถานการณ์โควิดอะไรด้วย ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหนี่ ความรู้สึกของ พี่ตำรวจคนนั้น
อยู่ใกล้มากจริงปกติแบบไม่ได้เข้าถึงขนาดนั้นนะเนาะ